มาต่อกันที่วิถีไทยบ้านไหมนะคะ
วิถีไทยบ้านกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมเมื่อกี้เขากินซอยจูใช่ไหม ใช่จ้ะ

วิถีไทยบ้านเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนลุกทุ่งเท่านั้นนะจ๊ะ
เข้าไปอยู่ในใจของใครหลายคนเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะเด็กบ้านนี้น้องสามยอดกุมาร
ลูกพ่อกายกับแม่ฮารุนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

วิถีไทยบ้านนะเออ

และปิดท้ายด้วยเอเดนตัวเล็กกว่าใครเพื่อนนะจ๊ะ

ลุยลงท้องนางมหอยโข่งจับปูนากันไปเลย

จะชอบนะ ใช่มันสนุกอะ
แล้วคุณผู้ชมดูนะ ดูพี่น้องสามหนุ่ม สอง หนุ่มเขา เนี้ยเออใส่เสื้อด้วยกัน โอ้จับปูไม่กลัวเลยอะ

รู้เลยว่านะงานนี้ทุ่มสุดของจริงเลย

ค่ะแต่ยังไงก็ต้องให้ได้หอยได้ปูกลับบ้าน

ดูดิจับเข้ามาอย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะนะ
ที่เก็บมาสดแบบนี้นะแล้วก็อาการจะเป็นยังไง

อยากกินมาเลยลูก

คะ อร่อยนะ ของกินตา ไปมาจับปลากัน

กินบอก เป็นไงน้องเดน อืมอืม อืมอร่อย มันเป็นยังไง
เป็นไงล่ะมาแบบวิถีไทยบ้าน
เออเก็บของกินตามท้องไล่ท้องนา

เออนะคะเป็นแท็ตทูกันปูกัด

ถึงว่าปูกัดไม่เจ็บเลยไม่ร้องเลย
คุณผู้ชมเรื่องกินของบ้านนี้ยังไม่หมดง่ายนะคะ

เขาสัญหาเด็กนะได้เรียนรู้สิ่งใหม่สิ่งแปลก

นี่เลยขอเปิดประสบการณ์ใหม่ให้ลูกนะคะ
ด้วยการพาไปกินเนื้อสดคุณผู้ชม
เรียกว่าสดจากฟาร์มกันเลยทีเดียวค่ะ
แล้วดูจากอาการของเด็กนะหลังจากได้ลองลิ้มชิมรสแล้วนั้น
มีหน้าตาบอกเลยว่าเยเกไปเลยคุณผู้ชม
แต่ก็เชื่อเลยนะคะว่าได้ประสบการณ์ใหม่กลับบ้านไปแน่นอน
อันนี้เป็นแบบว่าซอยจุรุ่นเล็กไงคุณผู้ชม
แต่นิดนึงก็แล้วกันนะคะต้องสะอาดจริงต้องสดจริงนะ
ถึงจะนำมาทำเมนูนี้ได้นะคะ
จากนี้ค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูเด็ดนั่นก็คือ
ต้มซุปเปอร์ขาไก่โอ้โห
อันนี้เมนูเด็ดของดิฉันเหมือนกัน

ส่วนสาวสวยอย่างน้องไนร่านะคะ
เมนูนี้แม่จ๋าพ่อจ๋าหนูบ๊ายบายนะคะ
ไม่ไหวจริงค่ะเพราะว่าหนูไม่เลอะ
ไม่รู้ว่าจะเริ่มจะกัดนิ้วนิ้วก้อย
หรือว่าจะกัดนิ้วโป้งก่อนหรือกัดนิ้วตัวเองก่อนทีเดียว
คุณผู้ชมค่ะไปช่วยดูนิดนึงละกัน
นอกจากนี้ค่ะอย่างที่เราเนี่ยเห็นไปตอนต้นนะ
ที่สองหนุ่มน้องคิรินแล้วก็น้องเอเดนเนี่ยเขาถอดเสื้อ
เพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะไปแบบว่าเป็นนักมวยคาดเชือกกันมา
กายรัชชานนท์คุณพ่อเขานั่นแหละค่ะ
ล้มลุกคลุกคลานนะคะคู่ต่อสู้ให้แบบเป็นคู่ต่อสู้ลูกแบบนี้น่ารักดี
ส่วนฝ่ายหญิงน้องไนร่าผู้ชายเขาไปต่อยมวย
เออคุณผู้ชมค่ะนี่
เป็นสาวภูไทยค่ะสวยหวานตามท้องเรื่องไปเลย

แล้วก็แสบสันเหลือเกินนะบ้านนี้กับสามยอดกุมารคุณผู้ชม
จริงนะคะถ้ารวมพ่อแม่ก็ห้ายอดกุมารไปเลย
สำหรับบ้านนี้นะแต่ว่าเขาก็ระมัดระวังในทุกอย่างอยู่แล้ว ค่ะ